หมูทอดบ้านแขกร้านหมูทอดยี่สิบบาทย่านสี่แยกบ้านแขก
จากจุดเริ่มต้นของการรวมตัวกันของสิงห์นักดื่มที่เจอกันเมื่อไหร่ต่างลงขันกันลงขวด
แต่ปัจจุบันหันมาร่วมลงทุนด้วยเงินหลักร้อยสร้างร้านขายหมูทอดจานละยี่สิบบาท
ใช้เวลาไม่กี่ปีมีกว่าสิบสองสาขาแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ครับ
บอกเลยว่า มันไม่ได้ง่ายเลยล่ะครับคุณผู้ชม พวกเขามีเส้นทางอย่างไรบ้าง
จะรออะไรไปชมกันเลยครับ ร้านนี้เขาดังมากค่ะคิวเขาแน่น
คนเขาเยอะขายทั้งหน้าร้านนะครับทั้งเดลิเวอรี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ถ้าอยากจะกินครับครับนี่ ฮะ ยังไงกินที่นี่ครับต้องจดบินนะครับ
ร้านนี้บอกเลยว่าเขาไม่เน้นเรื่องของการบริการแต่เขาเน้นในเรื่องของคุณภาพ
แล้วก็ราคาที่ถูกมากมากดีจังเลยแหมช่วงนี้ต้องประหยัดหน่อย
ก็ไม่รู้เหมือนกันอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง โอ้หนังสาร เขามีน้ำซุปให้เราไปตัก
เดี๋ยวคุณไปตักเอง เดินไปตักเอา อ๋อเหรอ เขาบอกว่ามีผักแล้วก็น้ำพริก
ไว้บริการ อ่าคุณเดินไปเอาเอาข้าวเปล่าก็ได้คุณอะ
ไปไปไปไปดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าลดค่าบริการอะไรอย่างงี้มา นี่นี่สวัสดีนะครับสวัสดี
ตักมาเผื่อด้วยตักมาเผื่อด้วย ได้เลยได้เลย ยังไง เจ้าของร้านหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนพี่ยามว่าแต่ คุณคุยกับใครครับเนี่ย อ่า สวัสดีครับเฮียอ้วนบ้านแคสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้าใช่เหรอคะ คนนี้เหรอ สวัสดีครับ อ้วนบ้าน
ขกครับยินดีต้อนรับสู่หมูทอดบ้านแขกนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมตึกแรกที่สร้างด้วยเงิน สี่พัน บาทนะครับของพวกเรา
นะครับ
เมื่อก่อนตรงนี้นะครับจะเป็นทั้งครัวเป็นทั้งที่นั่งทานเป็นทั้ง จุดรับออเดอร์
เทคโฮมกลับบ้านนะครับแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ
มาเปลี่ยนเป็น shop Delivery นะครับ และนี่ก็คือพี่บอยนะครับ
หนึ่งในเจ้าของหมูทอดบ้านแขกนะครับพี่อ้วนกับพี่บอยเนี่ย
แล้วก็เพื่อนอีกสี่ห้าคนรวมตัวกันทำร้านนี้ขึ้นมานะครับ
ตั้งแต่สมัยเรียนปวช ก็ก่อร่าง สร้างหมูทอดมาด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ก็เข้าปีที่แปดแล้วมีสิบสองสาขานะครับ
เราจะไปดูครัวกลางของหมูทอดบ้านแขกกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นครัวกลางของเราครับ คอยออกอาหารไม่ว่าจะเป็นกลับบ้านหรือทานนี่นะครับ

ส่วนของหมูสามชั้นนะครับ มันก็จะมีมันติดหนัง
ครับนอกจากหมูเนื้อล้วนหมูสามชั้นแล้วนะครับ
เราก็ยังเสิร์ฟคู่กับน้ำซุปน้ำจิ้มผักน้ำพริกฟรีนะครับ
ตรงนี้นะครับจริงแล้วตอนก่อนล็อกดาวน์นะครับ
รอบที่สามเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นแผงผักน้ำพริกนะครับ
ลูกค้าบริการตัวเองเลยน้ำซุปอยู่ด้านนู้นนะครับ
เดี๋ยวเราไปชมในร้านกันครับบรรยากาศนั่งทานนะครับ

ข้าวหมูทอดเนื้อล้วนนะครับ แล้วก็เกี๊ยวกุ้งต้มยำครับ อร่อยมาก
อร่อยค่ะพี่ราคาถูกค่ะ
ครับสำหรับผู้จะมาทานที่ร้านหมูทอดบ้านแขกนะครับ
สามารถเดินทางได้จากวงเวียนใหญ่นะครับ
่งหน้าขึ้นสะพานพุทธสะพานพระปกนะครับ

สามารถจอดได้ที่บิ๊กซีอิสรภาพนะครับ

หน้าร้านถ้ามีที่ว่างก็จอดได้นะครับ
เห็นบอกว่าก่อนจะมาเป็นธุรกิจหมูทอดบ้านแขกนะฮะเรียกว่า
เริ่มกันแบบว่าสายลุย

กิจมันเกิดขึ้นจากการรวมตัวของเพื่อนสมัยเรียนนะครับ
ก็ต่างคนต่างเรียนจบก็แยกย้ายกันไป
อาจจะมานั่งสังสรรค์กัน
แต่ว่าในการสังสรรค์เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาชีวิตด้วย
เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินครับทำงานแล้วทำไมเงินไม่พอทำไมเงินไม่ไม่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่พอใช้ก็เลยคิดว่าจะรวมตัวกันเอ่อหารายได้อืมครับสักวันละสองร้อย
ก็เลยรวมตัวกับเพื่อนกันเปิดร้านนมสดขายที่หน้าบ้านก่อน
แล้วก็ขยายไปอยู่ที่ตลาดสะพานพุทธคนสะพานพุทธก็จะเรียกว่านมสดอินดี้
ตอนนั้นหุ้นกันกี่คนครับพี่

ห้าร้อย ห้าร้อย กันสี่ห้าคนแล้วเป็นไงขายดีไหมตอนนั้นนะคะ คนละห้าร้อยเท่านั้นเอง
ก็ขายได้ครับแต่ว่ามันก็มีวิกฤตขายได้กลางคืนครับพอหน้าฝนฝนตก ใช่ไหม คน คนก็ไม่ค่อยเดินเนอะ
พอไปถึงเทศกิจไม่ให้ตั้ง โอ้ อ่า ปัญหาหลายอย่าง เลยจบตัวลง
เอาแต่พอเรามีประสบการณ์จากการไปขายที่ที่ตลาดเนี่ยนะฮะ ใช่
แล้วไปไงมาไงถึงได้มาเปิดร้านขายหมูทอดแบบนี้ครับ
ตอนนั้นอะแม่แม่ผมแม่อ้วนเนี่ยขายไก่ย่างอยู่ที่สวนจตุจักรครับ
ก็เลยเอาลองเอาน้ำหมักแม่เนี่ยมาหมักหมู แล้วก็ให้คนแถวบ้านเพื่อนเนี่ยชิม
พอมีคนบอกอร่อยขายเลยขายวันแรกได้กำไรคนละห้าร้อย
ดีใจมากปิดร้านเลยฉลอง ฉลอง อีกแล้ว ฉลองอีกแล้วลงขันต่อ ฉลองอีกแล้ว
ต่อมาเราก็มานั่งคุยกันว่า อยากมีธุรกิจที่มันจริงจังลาออกจากงานเลยไหม ครับ
ลาออกจากงานทุกคนครับมาลงทุนที่ร้านข้าวหมูทอด
ตอนนั้นลงทุนคนละเท่าไหร่ตอนที่ตัดสินใจออกจากงานกันละ
มีเงินอยู่สี่พัน สี่พัน
พูดแบบเบามีสี่พัน มีสี่พัน
โอ้ค่าตึกสามหมื่น โอ้ ลุงครับผม

เดี๋ยวสิ้นเดือนหน้าเนี่ย ผมเข้ามาอยู่แล้วเดี๋ยวผมก็จะจ่ายทั้งหมด

ใช่ตั้งร้านขายหมูทอด
เงินได้มาทั้งหมดเก็บทั้งหมดเก็บทั้งหมด
ไม่มีใครได้เงินทั้งนั้นไม่มีส่วนแบ่ง

จ่ายค่าเช่าตึกค่ามัดจำได้
แล้วก็ดำเนินธุรกิจมาถึงทุกวันนี้

อืมแปดโมงเลิกก็สองทุ่ม ก็ใช่ ทั้งวัน
แล้วก็จะมีเพื่อนอีกสองคนที่จะไปออกออกอีกที่หนึ่งครับ

เขาที่หน้าราชพัฒน์ครับครับผมก็หาเป็นกองทุนมารวมกันแต่จริงจริงแล้วก็
อยากจะบอกว่าแม้จะทุนน้อยเนอะ ครับ คนเราต้นทุนต่ำแต่ถ้าความ
พยายามมันมีเนี่ยเออมันสำเร็จได้นะพี่
ต้นทุนอาจจะน้อยแต่ถ้าเรามีความอดทนความพยายามมันสำเร็จ
แล้วอย่างนี้ไปหาวัตถุดิบหมูเหมืออะไรยังไงจากไหนเยอะแยะขนาดนี้
อย่างที่บอกคือหมูเนี่ยเราก็ไปขอแม่ค้าในตลาด ครับ
ก็ติดไว้ก่อน เดี๋ยวตอนเย็นมาจ่าย เดี๋ยวตอนเย็นมาจ่าย
แล้วเขาก็โอเค ก็มีเทคนิค เป็นเทคนิค ไงฮะ
คือแม่ก็เป็นแม่ค้าในตลาดอยู่แล้ว แม่ต้องไปซื้อไก่ต้องไปอะไร
เขาก็ไว้ใจเรา ลูกข้าวก็ไปเชื่อมาข้างข้างบ้าน
จานชามก็บ้านอยู่ใกล้วัดพอดี เดี๋ยวนะ ไม่ได้ลงทุนในการซื้ออุปกรณ์ด้วย
จานชามคุณไปเอาของวัดมาเหรอ ชามบะหมี่ก็ที่วัด ได้ขอหลวงพ่อหรือเปล่า
ได้มายังไงคะเป็นร้านที่ลูกค้าจะต้อง
ตอนที่เราขายเนี่ยเราขายยี่สิบบาทเพราะว่าตอนนั้นอะเรามองธุรกิจเอ่อญี่ปุ่นที่มันขายทุกอย่างยี่สิบทุกอย่างยี่สิบ ของโชห่วยทุกอย่างยี่สิบ ครับครับ
บาทกำไรก็นิดเดียวแล้วต้องไปบริการอีก
เราก็เลยเน้นที่คุณภาพความอร่อย อาหาร อาหาร ให้อาหารคุณภาพอาหารเต็มเต็มไปเลย
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเน้นคุณภาพไม่เน้นบริการ
พอถึงเวลาที่วันที่เราเปิดร้านวันแรก ครับ จำความรู้สึกนั้นได้ไหมแล้วเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นเป็นยังไงครับ
เราเป็นพ่อค้าที่แบบเริ่มต้นจากศูนย์ไม่มีความรู้อะไรเลย ไม่เคยค้าขาย
มองว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันรถผ่านวันละสองหมื่นคันเฮ้ยถ้ามันจอดสักร้อยคันแล้ววะ

สองคันสามคัน ต้องเป่านกหวีดโบกพี่กินข้าวหมูท ยังไม่จอดเลย
อดไหม เออ อ่าประมาณนั้นประมาณเรียกลูกค้าเรียก ต้องเรียกลูกค้านิดนึงช่วงแรก แล้ววันแรกที่ขายได้ตังค์เท่าไหร่คะ ที่บอกว่า
วันแรกได้พันห้า วันแรกได้พันห้า พันห้า

ไม่ใช่แค่เคล็ดลับความสำเร็จที่เฮียอ้วนเอามาฝากทุกคน
วันนี้ครับเฮียอ้วนจะมาเปิดหมดเปลือก
เคล็ดลับการหมักการทอดหมูอย่างไร
ให้กรอบอร่อยเป็นที่ถูกใจ
ให้ทุกท่านนำไปทำกินทำขายได้ตามสบายเลยล่ะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมกระดาษปากกาไว้จดสูตรเด็ดแล้วลุย
ก็มาถึงเคล็ดลับและขั้นตอนการหมักหมูนะครับ
พี่อ้วนเลือกใช้หมูสามชั้นนะครับ
หมักสูตรพิเศษของหมูทอดบ้านแขกนะครับ
ขวดเนี่ยจะหมักหมูได้ถึงยี่สิบกิโลนะครับ
นี่แหละครับน้ำหมักที่ทำให้หมูทอดบ้านแขกมัดใจลูกค้าได้
ส่วนผสมหลักก็จะมีแค่ซีอิ๊วขาวพริกไทย
น้ำตาลสายกระเทียมและหมักข้ามคืน
ก็จะได้หมูหมักที่อร่อยเหมือนกับหมูทอดบ้านแขกแล้วล่ะครับ
วันนี้หมักแค่สองกิโลนะครับ
หมักไม่ต้องถึงหนึ่งถ้วยนะครับ
ใส่แค่ครึ่งถ้วยพอราดไว้ที่หมูเลยครับ
เคล็ดลับความอร่อยนะครับคือการขยำครับ
นานจนมันเข้าเนื้อ ประมาณสามนาทีห้านาทีได้ครับ
ในเนื้อหมูนี่ครับ พริกไทยกระเทียมเข้าไปแล้ว
หมูเนี่ยเมื่อหมักแล้วเนี่ย เรายังไม่ไปทอดนะครับ
เราต้องมาแช่ตู้เย็นไว้คืนนึง
ก็มาถึงการขั้นตอนการเตรียมแป้งทอดนะครับ
ใช้แป้งทอดกรอบทั่วไปนะครับสามช้อนโต๊ะครับ
สูตรของทางหมูทอดบ้านแขกเนี่ยนะครับ
เราจะไม่ใช้แป้งหนาเราจะใช้แป้งบางนะครับ

เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการทอดกันนะครับ ครับ

หมูทอดบ้านแขกเนี่ยเลือกใช้น้ำมันปาล์มนะครับ
เทคนิคก็คือการใช้น้ำมันที่ทั่วหมูนะครับ
สังเกตความร้อนของอุณหภูมิของน้ำมันนะครับ
โดยการหยอดแป้งลงไปครับ
นี่ครับถ้าแป้งเด้งขึ้นมาเลย
แสดงว่าอุณหภูมิของน้ำมันเนี่ย
ทอดหมูเราได้แล้วกรอบแล้วแน่นอน
ตอนนี้ก็ดูแล้วครับสีหมูเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ
หลังจากกลับไปกลับมามันเริ่มเหลืองแล้วครับ
ขั้นตอนสุดท้ายคือการเพิ่มอุณหภูมิไฟนะครับ
เป็นเทคนิคการทอดเพื่อให้หมูกรอบนอกนุ่มในนะครับ
และนี่คือเคล็ดลับความอร่อยของหมูทอดบ้านแขกนะครับ
จะไปทำกินไปทำขายติดต่อได้เลยนะครับ
จริงผมนึกถึงร้านหมูทอดชื่อดังอีกร้านหนึ่ง
ก็คือเจ๊จงอ๋อเจ๊จงเจ๊จงหมูทอด
ซึ่งเฮียอ้วนบอกว่าอันนี้เป็นแรงบันดาลใจด้วย
ใช่ครับเจ๊จงเป็นแรงบันดาลใจของหมูทอดมันแขกนะครับ
ก็คือวันหนึ่งเนี่ยตอนที่เราขายนมไม่ประสบความสำเร็จแล้ว
เราเอาน้ำหมักหมูทอดของแม่มาหมักแล้ว ครับ เราได้ดูรายการรายการหนึ่ง
เลยมึงอะใจถึงหรือเปล่าที่จะขายยี่สิบบาท
แม่ไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับว่าข้าวหมูทอดธรรมดา

ใครก็มองว่าทำเองได้ซื้อกินที่ไหนก็ได้
แค่ใส่ความเอาใจใส่และความทุ่มเทลงไปก็ทำให้เกิดความแตกต่าง
เหมือนอย่างที่หมูทอดบ้านแขกแสดงให้เห็นเติบโตยังไม่หยุดยั้ง
ก้าวสู่ปีที่สิบและขยายสาขาไปทั่วประเทศ
ที่สำคัญครับสร้างรายได้กว่าสองล้านห้าแสนบาทต่อเดือน
แล้วถ้าต่อปียี่สิบกว่าล้านเลยล่ะครับแม่ย้ำนะครับว่านี่นะแค่สาขาเดียว
แต่รู้หรือไม่ล่ะครับว่ากว่าจะมีวันนี้ได้เฮียอ้วนเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจ๊จง
เจ้าของแบรนด์หมูทอดเจ๊จงที่คนไทยทั่วประเทศรู้จักกันเป็นอย่างดี
ร้านหมูทอดชื่อดังอีกร้านหนึ่งก็คือ เจ๊จง
เจ๊จงเฮียอ้วนบอกว่าอันนี้เป็นแรงบันดาลใจด้วย
ใช่ครับเจ๊จงเป็นแรงบันดาลใจของหมูทอดมันแขก
เราได้ดูรายการรายการหนึ่ง ซึ่งเจ๊จงไปออก อืม
แล้วแกก็บอกกับรายการว่า ไอ้หมูเนี่ยใครก็หมักได้
แต่มึงอะขอโทษนะครับ มึงอะใจถึงหรือเปล่าที่จะขายยี่สิบบาท เอาเลย
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเพียงแค่คำพูดเล็กของเจ๊จงแค่นี้
จะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผู้ชายคนนี้
เรียกว่าเป็นการจุดประกายในการเริ่มต้นการทำธุรกิจ

สวัสดีค่ะพิธีกรทั้งสามท่าน

เจ๊ก็ขอขอบคุณเฮียอ้วนนะคะ

แล้วก็สนุกสนานกับที่เราได้ตื่นขึ้นมา

เจ๊ภูมิใจนะคือคนคนหนึ่งอะ

เป็นไอดอลให้กับหลายคนได้

เพราะว่ามันต้องใช้ความอดทนอย่างมาก

ให้คนอื่นได้ทำตาม

เจ๊เข้าใจว่าหลายคนอะ

จริงแล้วถามว่าเจ๊ท้อไหมเจ๊ก็เหมือนกันนะ

ปัญหาหรืออุปสรรคอะไรที่หนักมาแล้ว

ถ้าพวกเราช่วยเหลือกัน

ว่าพวกเราทุกคนต้องผ่าวิกฤตนี้ไปได้

แต่เราพยายามใช้สติแล้วมองหาช่องทางนะคะ
ทุกช่องทางมีทางออกให้เราเสมอ

รู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกไงฮะดีใจดีใจ

แล้วก็ได้รู้ว่าแกก็เป็นไอดอลของเรา
กลับมาที่ร้านหมูทอดบ้านแขกของเฮียอ้วนเนาะนี่

ด้วยสภาวะวิกฤตแบบนี้

บาทขายมานานแค่ไหนละยี่สิบบาท ตอนนี้สิบปีแล้ว
ครับสิบปี ใช่แต่วันที่ร้านบ้านแขกเนี่ยแปด

ที่สิบห้าพฤษภาคม สิบปีตั้งแต่ตอนนั้นยี่สิบ จนปัจจุบันก็ยี่ ยี่สิบบาท
จริงแล้วพอเราไปตั้งอยู่ที่บ้านแข่งเนี่ย

ยี่สิบบาทแล้วเขากินอิ่มจริง

ใช้ชีวิตเขาจนเรียนจบมีวิชาชีพ

เขารู้สึกว่าเขาได้กินอาหารในราคาที่ถูก
ใช่ เราก็เป็นกันเองใช่ เหมือนเขาโตได้เพราะที่นี่อย่างเงี้ย อร่อยด้วย คือเราก็รู้ว่าเงินเนี่ย
แต่ว่าในกลุ่มผู้ปกครองกลุ่มผู้ที่มีงานทำ อืมครับ

ครับ กับหมูสามชั้นตอนนี้เพิ่มมาก็จะมีหมู นุ่มชุ่มซอส ค่ะ เอ้ยอันนั้นน่าทาน น่ากินน่าทานมากอะเดี๋ยวให้ให้ดูหน่อย ผมเลยเรียกเป็นหมูก้อนครับ
ก็คือส่วนของหมูสับปรุงรสนะครับปั้นเป็นก้อนทอด อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ก็จะเป็นยำเกาเหลาที่พวกผู้หญิงเขาชอบทานกันเนาะ ชอบ

ห่วงน้องน้องพนักงานเราทุกคนครับ

เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
แต่เราก็เลือกที่จะเพิ่มผลิตภัณฑ์ขึ้นมา

ทางร้านช่วงที่คนมานั่งทานที่ร้านไม่ได้

ก็ตามแอปชั้นนำทั่วไปนะครับครับผม
แล้วก็ที่หน้าร้านถ้าไม่เกินห้ากิโลก็ส่งฟรีครับ

สั่งขั้นต่ำสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี

ไม่เกินห้ากิโลจากร้านหมูทอดบ้านแขกนะ

แต่เอาจริงรอบนี้เนี่ย

เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ของราคาแฟรนไชส์

อ้วนก็จะปรับเป็นเงินเดือนเหมือนเดิมอะค่ะ

แล้วก็มาหางานที่กรุงเทพทำค่ะ

ก็เลยที่ร้านเก่าเขาก็เลยออก
แล้วก็พนักงานก็ให้ออกอย่างนี้
คือก่อนหน้านี้หนูก็เป็นนักศึกษามาก่อนค่ะ
แล้วคราวนี้ต้องการหารายได้

แล้วก็จัด จัดเวลางานทำงานอะไรแบบนี้ให้ใช่

ก็ขอบคุณค่ะที่ยังให้ทำงานในช่วงโควิด
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับหนูมาทำงานที่นี่ค่ะ
ถ้าไม่ได้ที่นี่หนูก็ไม่รู้จะหางานได้ที่ไหนค่ะ
ครับอยากบอกอะไรกับลูกน้องทุกคนทีมงานเราฮะ

ในยุคเศรษฐกิจเช่นนี้เนาะ
แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ

และนี่ครับเรื่องราวของเขาเรียกว่า

ก่อนนะที่เงินเมื่อก่อนเนี่ย

แต่วันนี้ครับเขาสามารถสร้างธุรกิจของตัวเองได้นะฮะ
จากเงินเพียงห้าร้อยบาทในวันนั้นครับ
กลายมาเป็นธุรกิจหมูทอดบ้านแขกกว่าสิบสองสาขาเลย

จากจุดเริ่มต้นเล็กในการร่วมหุ้นกับเพื่อน
แบ่งกันไปขายตามหน้ามหาวิทยาลัย
จนสุดท้ายได้เงินมาใช้หนี้ครบสามหมื่นบาท
ภายในสิบห้าวันตามกำหนด
ต่อยอดเป็นธุรกิจหมูทอดที่สร้างเงินล้านต่อเดือน
ความสำเร็จของหมูทอดบ้านแขก
เกิดจากกลยุทธ์การขายแสนถูก
ที่เริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาทก็อิ่มได้

ทำเลอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัย

นี่แหละครับหมูทอดบ้านแขกเงินล้าน
ของเศรษฐีป้ายแดงที่มีชื่อว่าเฮียอ้วน

ที่มาช่วยกันแชร์เรื่องราวดีในวันนี้นะครับ

คุณครับขอบคุณนะจ๊ะ และอย่าลืมนะฮะ

กับรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ

สามสิบสอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ